สถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
อย่างวันนี้เนี่ยนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมไปยื่นเรื่องถึงผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
ด้วยความที่ว่ากลัวนะคะว่านอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจแล้วเนี่ย
คุณหมอวรงบอกว่ายังจะเกิดการฟอกเงินครั้งใหญ่ด้วย
นะคะนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี
วันนี้ไปยื่นคำร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดินให้ไต่สวน

แล้วก็เสนอให้ขออำนาจสารปกครองระงับโครงการไว้ก่อน
กว่าจะมีคำวินิจฉัยนะคะ

ว่าถ้าหากต้องการช่วยเหลือคนจนแล้วทำไมจึงแจกให้คนรวยด้วย
แล้วยังกำหนดด้วยว่าต้องรอหกเดือนถึงจะนำไปขึ้นเงินสดได้
เรื่องแบบนี้สร้างปัญหาให้กับผู้ค้ารายย่อยที่เขาต้องหมุนเงินรายวัน
ขณะที่รัฐบาลเองก็ยังชี้แจงไม่ได้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนมาดำเนินโครงการนี้
แล้วถ้าหากว่าในช่วงหกเดือนที่ร้านค้ายังขึ้นเงินสดไม่ได้
แล้วการเมืองเกิดสะดุดมีเหตุให้ต้องยุบสภาใครจะรับผิดชอบ
อันนี้ก็เป็นคำถามของนายแพทย์วรงค์นะคะ
จะเกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจใหญ่หลวงค่ะ
อ้างว่าแจกเงินคนจนเพื่อบังหน้าผลประโยชน์ไปอยู่ที่นายทุน
การทุจริตกระจายทั่วแผ่นดินเป็นช่องทางฟอกเงินสีเทาครั้งใหญ่
แล้วรัฐบาลชุดนี้จะต้องติดคุกหมอวรงค์ว่าแบบนี้เลยนะคะ
โดยวันนี้ก็เสนอทางออกแบบนี้ค่ะบอกว่าให้ลดขนาดโครงการ
แล้วแจกเฉพาะคนจนและให้แจกเป็นเงินสดด้วย
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้หมอวรงบอกว่าประชาชนรับได้
ทำแบบนี้ดีกว่าลุยไฟไปข้างหน้าค่ะ
ไปฟังความเห็นหมอวรงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้ก็มีความเห็นของอีกท่านหนึ่งซึ่งก็
เข้มข้นไม่แพ้กันนะคะ นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เป็นคำเตือนรัฐบาลนะคะ บอกว่าอาจจะต้องติดคุกจากโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
โดยบอกว่ารัฐบาลกำลังใช้เสียงประชาชนหนุนเพื่อสร้างเหตุผลที่จะกู้เงินเพื่อนำมาแจก
เพราะไม่สามารถบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินเพื่อนำมาแจก
ซึ่งก็เลยกำหนดการที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ
ทีนี้พอรัฐบาลจะแจกเงินดิจิทัลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ก็เลยต้องกู้นะคะซึ่งกู้จากธนาคารออมสินยังไม่พอ
กู้จากภายนอกด้วยจำเป็นต้องออกพรกรเงินกู้
ในช่วงปิดสภาหลัง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกหก
เพื่ออ้างเหตุจำเป็นเร่งด่วนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
นั่นแหละก็คือเหตุผลที่ก่อนหน้านี้
ทำไมรัฐบาลถึงไม่ยอมบอกแหล่งที่มาของเงิน
นายสมชายตบท้ายแบบนี้ค่ะ
ผมล้างกระเป๋ารอรับเงิน หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ส่วนพนักงานราชธรรมก็เตรียมรับด้วย
นี่ค่ะใช่ของอาจารย์สมชัย นะครับอันนี้ของของอาจารย์สมชัยนะ
แต่ว่าเมื่อกี้นี้ภาพข่าวของคุณหมอวรงนะครับ
หลายคนเนี่ยถ้าได้ตามมาจะเห็นว่าพรรคไทยภักดี
มีการเปลี่ยนสีไงมันก็เลยปรากฏออกมาเป็นสีเขียว
ขณะที่ตอนนี้ทางคุณหมอวรงค์เองก็เป็นประธานพรรคนะ นะครับ อืม ค่ะ